เมื่อตอนรุ่งเช้าที่ผ่านมาประมาณสักหกโมงครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว

คาดว่าในฝั่งของเพื่อนบ้านเราน่าจะมีความไม่สงบเกิดขึ้น
มีทั้งกลุ่มควันลอยขึ้นมามีทั้งเสียงปืนดังรัวเป็นสิบนัด

ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อรุ่งเช้าครับ

ใกล้ๆกับบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมืองสังขลาบุรีที่กาญจนบุรีด้วยนะครับ
คือมองไกลก็เห็นมองใกล้ก็น่ากลัวนะฮะ
มันมีทั้งควันมีเสียงรัวเหมือนกับเสียงปืน
แล้วก็มีเสียงดังตุ้มตุ้มคล้ายกับระเบิดด้วยนะครับ
ประมาณสักหกโมงเช้าอรุณรุ่งครับ
จุดนี้เนี่ยได้ยินไกลข้ามมาถึงฝั่งด่านเจดีสามองค์ที่สังขละบุรีกาญจนบุรีนะครับ
ความไม่สงบและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นคาดว่า
ในฝั่งเพื่อนบ้านของเราฝั่งเมียนมาหรือว่าพม่า
มีรายงานบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ทหารเมียนมาปะทะกันกับกองกำลังไม่ทราบฝ่าย
ที่มีการบุกโจมตีสถานีตำรวจพญาตองซูในฝั่งเมียนมานะครับ
พอเสียงทุกอย่างสงบลง

คนก็ตกใจเอ๊ะมีการเผาอะไรหรือเปล่า

ทหารเฉพาะกิจลาดย่าประจำจุดตรวจความมั่นคงถาวรบ้านน้ำเกิ๊กครับ
สั่งเพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบเลย
ข่าวสารเป็นยังไงดูซิความปลอดภัยเป็นยังไง
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้น
ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางที่กำหนดเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ทางด้านของผู้บังคับบัญชาลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองครับ
และล่าสุดฮะไม่มีคนไทยบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนบริเวณชายแดนครับการค้าขายการส่งสินค้า
นักท่องเที่ยวก็ยังคงท่องเที่ยวได้ตามปกตินะฮะ
ก็โชคดีว่าเหตุการณ์ความรุนแรงไม่ได้บานปลาย
และตอนนี้ยังคงเฝ้าจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด

ก่อนหน้านี้ครับกองกำลังสุรสีครับ
โดยเฉพาะกิจลาดย่าและก็ตชดหนึ่งสาม
แล้วก็ตำรวจโรงพักไซโยกมีการจัดระเบียบถนนชายแดนด้วยนะครับ
ติดตั้งป้ายห้ามใช้สามเส้นทางโดยเด็ดขาด
ก็คือเส้นทางหุบเย็นเส้นทางช้างสามหลุม
และเส้นทางขึ้นเขาปลาน้อยเพื่อความปลอดภัย

ดังนั้นฝากพี่น้องประชาชนทุกคนและนักท่องเที่ยว
ปฏิบัติตามด้วยอย่างเคร่งครัดนะครับ
ส่วนที่สันแดนช่องทางธรรมชาติบ้านห้วยโมง
ฝั่งเมียนมาครับกองกำลังกะเหรี่ยงเนี่ยเก็บกู้
และทำลายวัตถุระเบิดที่ฝ่ายตรงข้ามวางดักเอาไว้
เบื้องต้นฮะภาพเหตุการณ์ที่เขาค่อยไปทยอยเก็บกู้เนี่ย

ตามเส้นทางแล้วก็สันแดนเขตเมียนมา
ตอนนี้ก็เก็บกู้ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมีความคืบหน้า
รายงานให้ทราบต่อไปครับ ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ทางฝั่งเมียนมา
ที่คนไทยสามารถรับรู้ได้ ดังนั้นก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ใช่ครับ
อย่างเคร่งครัดนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่บริเวณใกล้เคียงดังกล่าว